ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ
ถ้อยแถลงยัตติของท่านผู้นำฝ่ายค้าน เห็นได้ชัดว่าวันนี้
พี่น้องประชาชนได้เสื่อมศรัทธา ขาดความเชื่อมั่น และเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรี เป็นบุคคลที่ไร้ซึ่งภูมิปัญญา
ไร้ซึ่งความสามารถ ไร้จิตสำนึกความรับผิดชอบ
ไร้ความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลอีกต่อไป
สถานการณ์วิกฤตโควิดในวันนี้เป็นที่ทราบกันดีว่า
มียอดผู้ป่วยสะสมสูงถึงณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม

มีผู้ป่วยเสียชีวิตสะสม

ผมเรียนท่านประธานว่าตัวเลขนี้ยังเป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงอยู่
แต่กับผมมีข้อสังเกตว่า
เวลาถึงใกล้การอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่

ตัวเลขผู้เสียชีวิตกลับลดลงอย่างมีนัยยะ

ถ้าตัวเลขลดลงอย่างนี้เนี่ย
อีกไม่กี่วันคงไม่มีผู้ป่วย

สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นการพิสูจน์เพื่อหาข้อเท็จจริง

ตัวเลขนี้เนี่ยเป็นการปรับปรุงตัวเลข ที่ให้มันดูดีในช่วงอภิปราย
ไม่ไว้วางใจหรือไม่ท่านประธานครับ
การบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์

ท่านขาดความรู้ความสามารถ

ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชน
ยิ่งสื่อสารประชาชนยิ่งไม่เข้าใจ

ปฏิบัติการสายด่วนของท่าน
ล้มเหลว ไม่เป็นท่า
เมื่อประชาชนขาดช่องทางสื่อสาร

หาเตียง หาโรงพยาบาล
หาสิ่งต่างกลับต้องนอนรอความตายอยู่ที่บ้าน

หมอพร้อมนั้นเป็นการเปิดให้พี่น้องประชาชนได้จองวัคซีน

ประชาชนก็คาดหวังว่าจะได้มารับการฉีดวัคซีน
บอกว่าจะฉีดวัคซีนปูพรมทั้งประเทศ
สุดท้ายครับ กลับเลื่อนอย่างไม่มีกำหนด
กลายเป็นผู้นำที่กลืนน้ำลายตัวเองท่านประธานครับ
ไม่เคยพูดความจริงกับพี่น้องประชาชน
นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุข
ขาดซึ่งองค์ความรู้ ไร้ซึ่งภูมิปัญญาและความสามารถในการกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุข
พฤติกรรมคุยโม้โอ้อวด ทุจริตต่อหน้าที่
จงใจใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูลหลอกลวงประชาชน
ส่งผลให้การบริหารราชการ กระทรวงสาธารณสุขมีความผิดพลาดล้มเหลว
นายอนุทินเคยให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า
โควิดเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา ท่านประธานขอผมอนุญาตเปิดคลิป
เพื่อให้ที่ประชุมได้รับชมครับ
เปิดเสียงด้วยครับ ประคองตัวเองมาได้ก็
ท่านประธานครับ เมื่อบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อ
ก็ได้กล่าวอีกว่าหมอไม่ระวังตัวจนตัวเองติดโควิด
ไม่ได้จุดไม่ได้ติด จากการทำงานแบบนี้ต้องหวดกัน
ท่านประธานที่เคารพครับอย่างนี้บั่นทอน
จิตใจการทำงานของบุคลากรที่ทำงานในการช่วยเหลือชีวิตพี่น้องประชาชน
สุดท้ายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
นายอนุทินได้อภิปรายในสภาตอนหนึ่งเกี่ยวกับการจัดซื้อวัคซีนนำเข้ามาฉีดให้คนไทย
ก่อนเกิดการแพร่ระบาดในปัจจุบันว่า ในไตรมาสที่สาม
วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศ คงมีเต็มโรงพยาบาลแล้ว
อยู่เต็มแขนของพี่น้องคนไทยไปดูคลิปครับ
ไตรมาสสามวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ย
อยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับอยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว
ท่านประธานครับ เต็มแขนเหมือนกันครับ
แต่เต็มแขนของคุณยาย ที่ไปฉีดวัคซีนที่อำเภอนางรองบุรีรัมย์
เพราะว่าฉีดทั้งแขนซ้ายแขนขวาครับท่านประธานครับ
มีความเกี่ยวพันกันในอำนาจหน้าที่
ร่วมกันหา วัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพ
มีราคาแพงมาฉีดให้คนไทย

ปิดกั้นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
เพราะไม่มีตังทอนครับท่านประธาน

มีคนตายวันละร่วมสามร้อยคน

เพราะมุ่งแต่หาผลประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
มีพฤติการค้าความตายครับท่านประธาน
เมื่อมาตรการควบคุมโรคไร้ทิศทาง

ผลที่ตามมาก็คือสิ่งที่กระทบกับพี่น้องประชาชน

การล็อกดาวน์การปิดกิจการ
ไม่มีการวิเคราะห์ถึงข้อดีและข้อเสีย
ผลกระทบด้านต่างไม่มีมาตรการรองรับ

การดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชน
เป็นไปด้วยความยากลำบาก

ไม่มีรายได้จุนเจือครอบครัว
ข้อกำหนดต่างที่ท่านนายก
ให้มาหลายครั้งไม่สามารถหยุดโรคระบาดได้แต่อย่างใด

แม้กระทั่งโครงการที่ท่านชื่นชมนักหนา

ผมจะชี้ให้เห็นภาพสไลด์ที่สิบ
เป็นภาพไร้ทิศทางไร้เป้าหมาย

กรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ
เป็นเป้าหมายของการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา
ที่ตั้งเป้าไว้ว่า ภายในเดือนมิถุนายน

จะต้องมีวัคซีนแอสตราเซเนกา ยี่สิบหก ล้านโดสท่านประธาน
ข้อเท็จจริงณวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม

เป้านั้น แอสต้าเซเนกา มาแค่ สิบสามจุดแปด ล้านโดส
คิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง

ท่านยังมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สองมีนาคม
บอกว่า ให้เร่งดำเนินการตามแผนกลยุทธ์การบริหารจัดการ
การให้วัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย

ดำเนินการที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปอย่างโปร่งใส

และให้คนไทยทุกคนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพสูงสุด

ถามว่าวันนี้คนไทยได้รับวัคซีนทุกคนหรือยัง
ถามว่าคนไทยได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดหรือยัง
คำพูดนี้เป็นการกลืนน้ำลายตัวเองอีกครั้งหนึ่งของพลเอกประยุทธ์

ก็ผมจึงจำเป็นต้องชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลว
ในการบริหารราชการแผ่นดินในหลายๆด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ผมขอรวบรวมเอามาสังเกตประมาณสี่ด้านด้วยกัน

ความล้มเหลวด้านการควบคุมโรคระบาด

ตั้งแต่การระบาดของโควิดเมื่อประมาณต้นปี
ถ้าละเว้นการปฏิบัติโดยไม่ประเมินผล
ไม่ติดตามข้อสั่งการของตัวท่านเอง
นายอนุทินไม่กวดขันไม่รอบครอบไม่ระมัดระวัง

จนทำให้ระบบสาธารณสุขล้มเหลว
โยนความผิดให้กับพี่น้องประชาชน
ท่านยังกล่าวหาประชาชนว่า

เป็นต้นเหตุของการระบาด
แต่ข้อเท็จจริงกลับปรากฏว่า

เกิดจากเจ้าหน้าที่ของรัฐฝ่ายความมั่นคง

คลัสเตอร์สนามมวยลุมพินี

ให้มีการจัดการแข่งขันชกมวย
ให้เพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนในร้อย

ท่านบอกจะปฏิรูปตำรวจ

ขนคนต่างด้าวเข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต
การแพร่ระบาดของคลัสเตอร์สมุทรสาคร
ท่านนายกกลับไม่ได้ดำเนินการอะไรอย่างจริงจังแต่ประการใด

เกิดขึ้นเดือนมีนาคมเมษายน
คลัสเตอร์ทองหล่อ ทั้ง
ทั้งที่นักระบาดวิทยาได้เตือนท่านแล้ว
บอกว่า จะมีการระบาดอีกในระลอกใหญ่
ท่านก็ไม่ฟังไม่มีการตรวจสอบสถานบันเทิง
หลังจากที่มีการระบาดของสถานบันเทิงเหล่านั้นแล้วนะครับ
มีเพียงแต่ย้ายผู้กำกับ สถานีตำรวจทองหล่อ
ซึ่งเป็นหลานชายของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเท่านั้นเอง

ความล้มเหลวทั้งสี่คลัสเตอร์
เป็นต้นต่อของการระบาดโรคโควิด
เกิดจากการที่ไม่กวดขันไม่กำชับ
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชา
อย่ามาโทษพี่น้องประชาชน
แต่หน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐต่างหาก
ที่เป็นต้นต่อของการระบาดของโรค

วางแผนการจัดหาก็ล้มเหลว

พลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
คาดการณ์สถานการณ์โควิดผิดพลาด
คิดว่าจะสามารถควบคุมโรคระบาดได้
ส่งผลให้ไม่มีความกระตือรือร้นในการหาวัคซีนแต่อย่างใด
จัดหาก็จัดหามาในปริมาณที่น้อยเกินไป
การตัดสินใจ วางแผน หาวัคซีนที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ของจำนวนประชากรทั้งประเทศในตอนต้น

ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเป็นอย่างยิ่ง
ในขณะที่ ผลงานวิจัยทั่วโลก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกิน
เขาได้บอกว่า ถ้าจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
จะต้องมีการฉีดวัคซีนอย่างน้อย
จึงสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้
ท่านวางแผนฉีดวัคซีนให้คนไทยเช่นนี้
ทำให้ท่านไม่ขนขวายที่จะหาวัคซีน

ท่านประธานครับ นอกจากนั้นแล้ว

โดยท่านไม่เตรียมหาวัคซีนทางเลือกอื่น

ในการสร้างภูมิคุ้มกันโรคที่กลายพันธุ

ตั้งแต่เดือนกรกฎากรกฎาคม
ในขณะที่มีหน่วยงานไม่น้อยกว่าเจ็ดหน่วยงานได้คัดค้านท่าน
บอกว่าให้ซื้อวัคซีนอื่นประกอบไปด้วย

การพิจารณาจัดซื้อวัคซีนที่ใช้เทคโนโลยีอื่น
ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่า
เดี๋ยวผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นนะครับ

ประสิทธิภาพในการป้องกัน ภูมิคุ้มกันหมู่นั้น
มันต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับท่านประธาน
ถ้าไม่ต่ำถ้าไม่ถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้เลย
มติคณะกรรมการกันกองการใช้เงินกู้
ก็ได้ตั้งข้อสังเกตท่านมาแล้ว

การจัดหาวัคซีนที่ผิดพลาดอีกเรื่องหนึ่ง
คือการที่เข้าไม่เข้าการที่ท่านไม่เข้าร่วมโครงการ โคแวค
ทั้งทั้งที่กระทรวงสาธารณสุข
มีความจำนงที่จะเข้าร่วมโครงการโคแวค
ตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ

เขาได้รับการสนับสนุนวัคซีน สามสิบสาม ล้านโดส มีเพียงประเทศไทย นะครับ
ที่ ผิดพลาดบกพร่องทำให้คนไทยเสียโอกาส ในการเข้าวัคซีน
ไม่ว่าจะเป็นหาว่าประเทศ
ไทยเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง

ท่านประธานครับ เหตุผลทั้งหลายทั้งปวงฟังไม่ขึ้นทั้งสิ้น

โดยรู้เห็นเป็นใจกับนายอนุทิน ชาญวีรกูล
ก็ผมมีหลักฐานเป็นข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี
ที่ให้นโยบายต่อกระทรวงสาธารณสุข

บรรทัศน์ท้ายนะครับ
ที่อยู่ในกรอบไข่ปลาสีแดงนะครับ
แทนที่จะคำนึงถึงชีวิตของประชาชนในประเทศก่อน

ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นมองว่าต่อไปในอนาคตจะสามารถทำกำไร
และสามารถเป็นสินค้าสาธารณะได้ ท่านประธานครับ
นี่คือข้อผิดพลาดที่ท่านไม่เข้าโครงการโควิดทำให้ประเทศขาดแคลนวัคซีน
ยังไม่พอท่านประธาน พลเอกประยุทธ์ยังเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องของภาคเอกชน
กีดกันไม่อนุญาตให้ภาคเอกชนในการนำเข้าวัคซีนทางเลือก ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จนถึงณวันนี้ สมาคมโรงพยาบาล หอการค้าไทยและ สี่สิบ ซี อี โอ
สมาคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้เรียกร้องรัฐบาลเพื่อขอให้นำเข้า
วัคซีนทางเลือก ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาล
แต่ท่านประธานทราบไหมครับสิ่งเหล่านี้ไม่เคยได้รับการตอบสนองจากรัฐบาลแต่อย่างใด
อ้างแต่เหตุผลว่าเงื่อนไขสถานการณ์ฉุกเฉิน แต่ภายหลัง
ต้านกระแสความรู้สึกของพี่น้องประชาชนไม่ได้ ทำทีว่าจะเปิดโอกาสให้
เอกชนและโรงพยาบาลนำเข้าวัคซีนได้เอง แต่ติดปัญหาอุปสรรคมากมายเหลือเกิน
ขอทีหนึ่งห้าเดือนสี่เดือน ท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตเอ่ยนาม นายแพทย์ บุญวนาสิน
ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความพยายามอย่างยิ่ง ในการที่จะนำวัคซีนมาฉีดให้คนไทย
ยังถอดใจบอกว่ายากมาก การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
สะท้อนให้เห็นถึงระบบราชการที่มีความล้าหลังครับท่านประธาน ท่านประธานดูสไลด์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ
จะมีข้อความชัดเจนนะครับว่า เป็นการประชุมสบคครั้งที่สาม
วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ไม่อนุญาตให้ภาคเอกชนนำเข้ามาในราชอาณาจักร
ในเรื่องวัคซีน ดังนั้นประเทศไทยจึงตกอยู่ในภาวะการขาดแคลนซึ่งวัคซีน
ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคไวรัสที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าซีโนแวค
เป็นข้ออ้างในการจัดซื้อวัคซีนชิโนแวค ที่หลายฝ่ายสงสัย ในเรื่องของผลประโยชน์
ซึ่งผมจะได้อภิปรายต่อไปและจะมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยอีกหลายท่าน
ได้มาชี้แจงในประเด็นนี้ต่อ

ข้อล้มเหลวข้อที่สามก็คือเรื่องของการกระจายวัคซีนล้มเหลวเป็นวัคซีนการเมือง
มั่วทั้งระบบ ขาดความเป็นเอกภาพ ต่างคนต่างทำ
พักไหนอยากฉีด ตรงไหนก็ไปฉีด
บางพักการเมืองไปฉีดที่สถานีกลางบางซื่อ
พักการเมืองไปฉีดที่โรงพยาบาล

ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนได้ไม่รู้กี่ กี่เว็บไซต์ไม่รู้กี่แอปพลิเคชัน
ผลที่ตามมาคือการกระจายวัคซีนนั้นมั่วไม่เป็นระบบ
บางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ ที่มีสีแดงเข้ม
เป็นพื้นที่ที่มีการ ต้องสนับสนุนในเรื่องการท่องเที่ยว
กลับไม่ได้รับการฉีดแบบเร่งด่วน

ผมชี้ให้ท่านประธานได้เห็นว่าตำรวจสภบ้านใหม่ชัยพฤษจังหวัดบุรีรัมย์
ได้ฉีดวัคซีนเป็นเข็มที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์
เพียงแต่อ้างว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เนื่องจากว่าต้องไปรับส่งผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด
ผมถาม ท่านประธานว่าแล้วตำรวจในสภ.อื่นๆ
เขาก็ไปรับส่งผู้ป่วยเหมือนกัน
ทำไมไม่ได้รับการฉีดวัคซีนในเข็มที่สาม
พี่น้องประชาชนคนไทยณวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ตำรวจไปฉีดเข็มสามบางคนยังไม่ได้ฉีด
การบริหารงานในสถานการณ์วิกฤต
ท่านบริหารเหมือนสถานการณ์ปกติ
ตัดสินใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา

ท่านยัง work from home ทำงานอยู่ที่บ้านแบบไม่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลย
นะครับ ทำงานแบบสบายๆอยู่ที่บ้าน
การสั่งข้อราชการที่ไม่มีความเด็ดขาด ผมยกตัวอย่างสองกรณี
กรณีที่หนึ่งก็คือการประกาศล็อกดาวน์กทมเมื่อวันที่ยี่สิบห้า
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนั้นมีการสั่งให้ปิดร้านอาหาร
มีการสั่งห้ามย้ายคนงานออกกลับไปต่างจังหวัด ท่านประธานทราบไหมครับว่า
การปิดร้านอาหารนั้น ส่งผลให้เจ้าของร้านอาหารซึ่งเขาเตรียมวัตถุดิบ
สำหรับประกอบอาหารต้องได้รับความเสียหายและไม่มีมาตรการ เยียวยารองรับแต่อย่างใด
เช่นเดียวกับการไม่ให้แรงงานได้กลับบ้านเกิดเขาเมื่อเขาทราบ
ด้วยความที่นายกโลเลเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาเขาย้ายกลับบ้านก่อน
เดินทางกลับบ้านหลายจังหวัด จนในที่สุดก็เป็นการแพร่ระบาดของโรคในจังหวัดต่างๆมากขึ้น
การตัดสินใจไม่แน่นอนของท่านนายกอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดซื้อชุดตรวจ เอ ที เค
ตอนแรก หลังจากมีการประมูล บอกว่าไม่ให้ทำสัญญา ชุดตรวจต้องได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกเสียก่อน
นะครับ แต่หลังจากนั้นแปดวัน
ข้อสั่งการของนายกก็เปลี่ยนใหม่ บอกว่าทำสัญญาได้
ไม่มีความจำเป็นต้องได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก ท่านประธานครับ
ผลกระทบจากการล็อกดาวน์โดยไม่มีการรองรับเป็นคลิปที่น่าสะเทือนใจของพี่น้องประชาชนอีกคลิปเดียวครับเชิญครับ
ในที่สุด วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐได้ยกระดับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงมากของการระบาดโควิด สิบเก้า
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่สุดขั้นที่สี่สีแดงเข้มโดยระบุว่า ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางมายังประเทศไทย
นี่แหละครับ ผลงานการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ใช่แต่สหรัฐอย่างเดียวนะครับ
ฮ่องกงก็ห้าม ประเทศอังกฤษไม่กี่วันมานี้ก็ห้ามนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ ภาพของพี่น้องประชาชนที่ปรากฏออกมาแต่ละวัน
กระทบกระเทือนจิตใจคนทั้งประเทศ คนไทยมองไม่เห็นอนาคตว่าวันพรุ่งนี้จะหาเงินจากไหนมาเลี้ยงครอบครัว
เงินในกระเป๋าหมด ไม่มีงานทำไม่มีเงินค่ารถกลับบ้านหลายชีวิต
ได้ไปหาสอสอที่เขาเลือกเข้ามาเพราะเหตุว่า ไม่สามารถที่จะพึ่งพา รัฐบาลได้แล้ว
ผมจะฉายภาพ ภาพที่ประชาชนรอตรวจโควิด
ทั้งน้ำตา แต่หาสถานพยาบาลที่จะตรวจไม่ได้
ต้องรอคิวข้ามคืนนะครับ ดูคุณยายนะครับ ร้องไห้
คอยการตรวจโควิดตรวจเสร็จก็ยังไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนอีกนะครับ
บางแห่งบางที่รอคิวข้ามคืนที่วัด พระศรีมหาธาตุนะครับ
ภาพที่ประชาชนรอเตียง บอกให้รอก่อน
แจ้งว่าขณะนี้ยังไม่มีเตียง ต้องนอนรอข้างถนน
นอนรอเตียงเจ็ดวัน ไปหาหมอไม่ทันต้องเสียชีวิตก่อน

ทั้งในรถทั้งข้างถนนนะครับ
ภาพที่ประชาชน รอฉีดวัคซีนแต่ถูกโลกเลื่อน
ไม่รู้ว่าจะได้ฉีดวันไหน ขนาดยอมจ่ายค่าวัคซีน
ก็ยังไม่ได้รับการฉีด ไม่สามารถหาซื้อได้นะครับ
หมอพร้อมแต่วัคซีนไม่พร้อม ภาพข่าวหมอไม่อาจ
รับคนไข้เข้าห้องฉุกเฉินได้
มาถึงจุดที่แพทย์ต้องตัดสินใจเลือกชีวิตคนไข้ว่า
จะรักษาชีวิตคนไข้คนไหนให้รอด
หรือจะปล่อยชีวิตคนไข้คนไหนให้เสียชีวิต

บุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ทำงานและต้องมาคิดแบบนี้
เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก
ภาพคนตายที่บ้านและข้างถนน

ภาพที่หลายคน เลือกที่จะต่อสู้ต่อ
แต่หลายคนเลือกที่จะจบชีวิตลง

หลายสิ่งหลายอย่างเกิดจากความล้มเหลว
สิ่งที่ตามมาก็คือความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ
การเยียวยาไร้การเหลวแลจากภาครัฐ
ภาพครอบครัวที่ต้องสูญเสียผู้นำ
พี่น้องเกษตรกรที่ขายของไม่ได้ราคา
สมาคมผู้ประกอบการแท็กซี่
เคยเดินทางมาร้องเรียนที่สภา
รถแท็กซี่ที่เช่าซื้อมานั้น
บริษัทไฟแนนซ์ไล่ตามยึดทุกวัน

ช่างตัดผมโดย ทุกแห่ง
โดนมาตรการล็อกดาวน์เปิดกิจการไม่ได้

พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบ

เหล่านั้นเขาทำผิดอะไรครับ
ทำไมเขาต้องมารับผลกระทบ
ที่เกิดจากการบริหารราชการที่ผิดพลาดของท่าน

ผมพูดคำนี้เนื่องจากว่าภาคเอกชน
ภาคเอกชนเขาจะซื้อวัคซีนเอง
มาฉีดให้บุคลากรในสังกัด
มาฉีดตามโรงงานตามที่ต่าง
ท่านกลับไม่อำนวยความสะดวก

ในที่สุดคนไทยมองไม่เห็นอนาคตว่าเขาจะอยู่อย่างไร
วันนี้จึงต้องถามพลเอกประยุทธ์
ท่านปล่อยให้ประเทศไทยเดินทางมาถึงตรงนี้ได้อย่างไร

นอกจากความล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพแล้ว
ผมเรียนว่าสิ่งที่ผมได้อภิปรายไปตอนต้น

แต่สิ่งที่น่าเสียใจมากที่สุด
เป็นสิ่งที่คนไทยยอมรับไม่ได้เลย

การหากินผลประโยชน์บนความตายของพี่น้องประชาชน
การจัดหาวัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพสูงสุด
ตามมติคอรมอที่ท่านได้ตั้งใจเอาไว้เมื่อวันที่สองมีนาคม
เป็นวัคซีนประสิทธิภาพต่ำแต่มีราคาแพง
เอื้อประโยชน์ให้บริษัทเอกชน
การซื้อวัคซีนเจ้าเดียว
ทั้งที่ ในโลกนี้ มีวัคซีนหลายยี่ห้อที่มีคุณภาพสูงกว่า
ท่านกลับไม่เลือกมาฉีดให้คนไทย
เป็นการกระทำในลักษณะผูกขาดตัดตอน

ของรัฐกับบริษัท ผู้จำหน่ายวัคซีนเสียเปรียบอย่างสิ้นเชิง
ราคาแพงหลีกเลี่ยงการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง
ผมเรียนท่านประธานว่า วัคซีนที่ผมกล่าวถึง
นั่นก็คือวัคซีนที่ เป็นวัคซีนเส้นใหญ่ วัคซีนชิโนแวค
จากบริษัทชิโนแวคไบโอเทค กับผมมีข้อสังเกต
ครับ ผมขออภัยนะครับคือวิจารณ์ผู้บริหาร
แต่ว่าต้องระวังนิด ถ้าเราวิจารณ์คุณภาพวัคซีนเนี่ย
ต้องระวังนิดนะครับ คิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ด้วยด้วยครับระวังนิดครับ ผมจะปฏิบัติตาม
คำแนะนำของท่านประธานครับ ข้อสังเกตของวัคซีนชิโนแวค
ข้อแรก หลีกเลี่ยงการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง
และการพัสดุภาครัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้คำสั่งที่พลเอกประยุทธ์
อาศัยอำนาจนายกรัฐมนตรีได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นฉากบังหน้า
เฉพาะเจาะจงในการจัดซื้อวัคซีนชิโนแวค พลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
ได้มอบหมายให้กรมควบคุมโรคร่วมกับองค์การเภสัชกรรม ตัดสินใจของรัฐบาลเอาวัคซีนชิโนแวค
ซึ่งเดิมนั้นเป้าหมาย เป้าหมายจะฉีดวัคซีนชิโนแวคแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ของจำนวนประชากร ร้อยละห้าสิบ แต่วันนี้ ท่านประธานทราบไหมครับว่า
วัคซีนชิโนแวค วันนี้เข้ามาในเมืองไทยแล้ว สิบเก้าจุดห้า ล้านโดส
ใน สิบเก้าจุดห้า ล้านโดสนั้นมี หนึ่ง ล้านโดสที่ทางการจีนนั้นบริจาคให้ จำนวนนี้มากกว่าวัคซีนแอสตราเซเนกา
ซึ่งเป็นวัคซีนหลัก นะครับ แล้วก็ขณะนี้ เป็นที่น่าสงสัยหลายประการนะครับ
นะครับนี่คือการหลีกเลี่ยง การจัดซื้อจัดจ้างตาม กฎหมาย การพัสดุภาครัฐ
ข้อสังเกตข้อที่สอง ท่านหลอกลวงประชาชน
ท่านทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าการจัดซื้อวัคซีนชิโนแวค
เป็นการจัดซื้อระหว่าง จี ทู จี หรือรัฐต่อรัฐ
แต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ การจัดซื้อวัคซีนชิโนแวค
เป็นการจัดซื้อระหว่างองค์การเพศรัชกรรมนะครับ
ซึ่งผมขออนุญาตได้ว่ามีสมาชิกบางท่านได้กล่าวก่อนหน้านี้ว่า
องค์การเพศรัชกรรมนั้นคือในหน้า ค้าความตายค้าวัคซีนชิโนแวค
ถ้าเป็นการซื้อแบบ จี ทู จี ท่านประธานที่เคารพครับ
จะต้องได้รับการยกเว้นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีศุลกากร
กับผมมีหลักฐานที่ยืนยันในเรื่องนี้ ว่าการจัดซื้อนี้เป็นการจัดซื้อเชิงพาณิชย์
ท่านประธานดูใบนำเข้าสินค้าชิโนแวค ที่กับผมได้มานะครับ
เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม หกล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันยี่สิบเก้าบาทหกสตางค์
อันนี้เป็นการซื้อล็อตแรกนะครับ ซื้อล็อตแรกสองล้านโดส
และการส่งงวดที่หนึ่งบอกว่าจะส่งสองแสนโดส
ส่งจริง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน โดสนะครับ ท่านประธานครับ
ในหยางอุปทูตขออนุญาตเอ่ยนามท่านไม่เสียหายนะครับ ได้ระบุว่า
ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่นำเข้าวัคซีนเชิงพาณิชย์ นะครับ
ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนในจีน บริษัทนี้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ฮ่องกง
เป็นที่ทราบกันดีว่าบริษัทนี้มีสายสัมพันธ์อันแนบแน่นกับ เจ้าสัวใหญ่ใน
กลุ่มทุนที่มีความผูกพันอย่างยิ่งกับรัฐบาล แม้ไม่มีตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทย
ระวังนิดนะครับ ครับระวังนิดนะครับ ครับ
บุคคลภายนอกระวังนะครับครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า
แม้ไม่มีตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทย แต่การค้าแบบนี้มันมีในหน้า
การมีในหน้าหมายถึงการมีค่าส่วนต่าง การมีเงินทอน
ฉีดให้คนไทย นอกจากจะมีคุณภาพต่ำแล้ว
ยังมีราคาสูงอีกนะครับ ผมขออนุญาตไปที่สไลด์ที่สามสิบเจ็ด
จำนวน สอง ล้านโดสเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ทางการไทยซื้อ สิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ นะครับ
บาท ยี่สิบสี่ สตางค์
อินโดนีเซีย ซื้อ สี่ร้อยหกสิบ บาท
บราซิลซื้อ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท
เฉพาะข้อแตกต่างของการจัดซื้อไทยซื้อแพงกว่าอินโดนีเซีย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท
ไทยซื้อแพงกว่าบราซิล สี่ร้อยสามสิบแปด ล้านบาท

ไม่เคยมีหลักฐานทางวิชาการ
ผมได้ตรวจสอบรายงานการประชุม
สบค มติคณะรัฐมนตรี และเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ
ไม่ปรากฏที่ไปที่มาแต่อย่างใดว่าพลเอกประยุทธ์
ได้มีหลักเกณฑ์พิจารณาในการจัดซื้อวัคซีนชิโนแวคแต่อย่างใด
สถาบันวัคซีนแห่งชาติก็ยังไม่ได้ศึกษา
วิเคราะห์ประสิทธิภาพวัคซีน เพียงแต่อ้างว่า
องค์การเภสัชกรรม แนะนำให้ซื้อวัคซีนที่เป็นเชื้อตาย
ผมถามว่าถ้าจะซื้อวัคซีนที่เป็นเชื้อตาย
อีกทั้งวัคซีนชิโนฟาร์ม ยังมีราคาในขณะนั้น
ไม่ได้แพงกว่าชิโนแวคแต่อย่างใด
ข้อสังเกตข้อที่สี่สุดท้าย
ทั้งที่องค์การอาหารและยาของประเทศไทยนะครับ
ยังไม่ได้รับรองการขึ้นทะเบียนวัคซีนเลย
โดยที่องค์การอนามัยโลกยังไม่รับรองการขึ้นทะเบียนเลย
นะครับ ตัวเลขชัดเจนนะครับว่า
ประเทศไทยสั่งซื้อตั้งแต่ กุมภาพันธ์ครับท่านประธานครับ

ขัดต่อมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อย
และมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ไม่เป็นไปตามแผนการกระจายวัคซีนที่ประหลัดกระทรวงเสนอ
พฤติการการจัดซื้อวัคซีนชิโนแวคเป็นไปด้วยความรวดเร็วเร่งรีบ
ตั้งแต่เจรจา ส่งมอบ สำนักงานอัยการสูงสุดร่างสัญญา
แต่ทำไมปฏิบัติต่อวัคซีนอื่นมันช้าเหลือเกินท่านประธาน
วัคซีนอื่นจะใช้เวลาเดินทางท่านประธานดูชัด
ชิโนแวคใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ เส้นตรงนี่สั้นกว่าคนอื่น
แต่วัคซีนตัวอื่นนี่ยาวมากเลยนะครับ
บางรายนี่ขอตั้งแต่วันนั้นวันนี้ยังไม่ได้เลยครับท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับ พลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
เป็นตัวการรู้เห็นเป็นใจกัน ในลักษณะแบ่งแยกหน้าที่กันทำเป็นขบวนการ
ในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติ
การจัดซื้อวัคซีนชิโนแวคเพื่อฉีดให้ประชาชนในประเทศ
หลายครั้งเป็นการจัดซื้อแบบเกินความเป็นจริง
เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม จัดซื้อ สิบจุดเก้า ล้านโดส
วงเงินค่าวัคซีนอย่างเดียว หกพันหกสิบสี่ ล้านบาท
มีการทักท้วงจากหลายหน่วยงาน
บอกว่า ท่านอย่าซื้อชิโนแวคอย่างเดียวได้ไหม
ให้ซื้อวัคซีนอื่นที่มีประสิทธิผลสูงกว่า

เจ็ดหน่วยงานคัดค้านท่านท่านไม่ฟัง
ผู้ตรวจการแผ่นดิน บอกว่าควรเร่งหาวัคซีนที่มีคุณภาพ
ครอบคลุมและทันเวลา
คณะกรรมการกันกองการใช้เงินกู้
ได้ทำหนังสือถึงกรมควบคุมโรค
บอกให้ซื้อวัคซีนที่ใช้เทคโนโลยี
ที่ป้องกันการติดเชื้อกลายพันธุ์ที่สูงกว่า
กว่าควบคู่ไปด้วยในการซื้อ สิบจุดเก้า ล้านโดส
ให้ดำเนินการตามมติกันกองการใช้จ่าย
กระทรวงการคลังขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ดำเนินการอย่างเคร่งคัดตามมติของคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้
คณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้ รับทราบและอนุมัติ การพิจารณา
หมอไม่ทนเดินทางมาที่สภาครับท่านประธาน
ท่านไม่ฟังครับ ท่านก็ยังเดินหน้าซื้อชิโนแวค
มีประสิทธิภาพในการป้องกันและการติดเชื้อสายพันธุ์ในระดับที่ไม่สูง
ไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้
การสั่งซื้อเพิ่มเติมขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีการบริหารกระจายความเสี่ยง
คอมเมนต์ สุดท้ายว่า ท่านประธานครับท่านประธานครับ

การที่ท่านผู้ผู้อภิปรายเนี่ย
มีการกล่าวถึงบุคคลภายนอก

เป็นการพูดเพื่อจะไปด้อยค่าเขาว่าเป็นของไม่ดีเนี่ยผมว่ามันมีผลกระทบอย่างรุนแรง
แล้วความจริงก็คือเป็นการกล่าวที่ผิดข้อบังคับข้อหกสิบเก้า
ผมไม่คิดว่าท่านผู้ประท้วงสามารถที่จะอภิปรายในลักษณะนี้ได้

ประการที่สองผมเมื่อผมฟังมาอยู่สักครู่เนี่ยท่านได้ใช้ถ้อยคำกล่าวถึงบุคคลภายนอก
อย่างเช่นองค์การเภสัช ท่านบอกว่าองค์การเภสัชค้าความตาย
ซึ่งผมว่าเนี่ยเป็นการ อภิปรายที่ไม่ชอบต่อข้อบังคับ
ให้ผู้อภิปรายได้โปรดระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยครับ

โดยปกติแล้วท่าน ประเสริฐเป็นคนที่ อภิปรายอยู่ในกฎเกณฑ์นะครับ

แต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมได้เตือนเรื่องการวิจารณ์คุณภาพของวัคซีน
วิจารณ์ผู้บริหารไม่เป็นไรเลยครับ
แต่การวิจารณ์คุณภาพนั้นต้องระวังถึงความรู้สึก ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
เพราะว่าผู้ช่วยหรือผู้ที่ให้หรือผู้ที่ขายก็ตามเนี่ย
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ
ความรู้สึกมันอาจจะมีผมเคยเตือนนะครับในที่ประชุมนี้
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้เตือนแล้วนะครับ
ส่วนชื่อบุคคลภายนอกถ้าเป็นองค์กรนะฮะ
ยังไงก็ตามที่เรียน เรียนว่าถ้าเป็นองค์กร

แต่ว่าอย่าไปใช้ถ้อยคำหยาบคายเท่านั้นเองนะครับ

ผมกลับขอบคุณท่านประธานอย่างยิ่งนะครับ

พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินมีเจตนาพิเศษ

ทั้งๆที่ตนเองมีหน้าที่ในการอำนาจระยับยับยั้ง
ข้อทักท้วงของเจ็ดหน่วยงาน
ทักท้วงมาประกอบการพินา

เดินหน้าจัดซื้อชิโนแวคจากบริษัท
จำหน่ายไม่เอ่ยชื่อบริษัทก็ได้นะครับ
ต่อเนื่องในปริมาณที่มากจนผิดสังเกต
ทำให้เชื่อว่าการจัดซื้อครั้งนี้ไม่ชอบมาพากล

มีการเอื้อประโยชน์ต่อในทุน
เอาประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้งไม่คำนึงถึงชีวิตของพี่น้องประชาชน
เป็นการจัดซื้อที่มีพฤติกรรมปิดบังอำพาง

แต่ด้อยประสิทธิภาพนะครับ

มีการหนังสือจาก คุณหมอโอภาสนะครับ

ท่านอาจจะต้องไปเป็นพยานหรือไปให้การต่อปปช.

เพื่อประโยชน์แห่งการตรวจสอบยัตติ
ได้รับการปฏิบัติอย่างแท้จริง
ในเรื่องการจัดหาจัดซื้อวัคซีน
ต้องมีความโปร่งใส ตรวจสอบได้
กับผมขอรับผิดชอบต่อการอภิปรายนะครับท่านประธาน

เพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจคือการกล่าวหาพวกท่าน
การไม่กล่าวหา ย่อมไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
จะมีการพาดพิงถึงบุคคลอื่น
แต่ผมจะพยายามไม่ให้เกิดความเสียหายครับท่านประธานครับ
ผมมีความจำเป็นต้องพูดถึงข้อมูลของฝ่ายผู้ขาย

พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงสายสัมพันธ์ประวัติของบริษัทชิโนแวค
ว่ามีข้อเคลือบแคลงสงสัยว่า
เกี่ยวพันกับธุรกิจใหญ่ของประเทศไทยโดยมีผังผู้ถือหุ้นดังนี้ครับท่านประธาน
สไลด์ที่สี่สิบแปดครับ

สไลด์ที่ สี่สิบแปด เป็นความสัมพันธ์ของกลุ่มธุรกิจ

ผู้ชายที่อยู่มุมซ้ายบนนะครับ

ความจริงภาพทั้งหมดนี้ก็ตามข้อบังคับก็ไม่ต้องขออนุญาตประธานนะครับ
แต่ว่าผมเรียนว่าถ้ามันเป็นเรื่องบุคคลภายนอก
ถ้าเป็นเรื่องบุคคลภายนอกนะครับขอความกรุณาอย่าไปเสนอภาพให้กระทบต่อบุคคลภายนอก
ครับเราคุณภาพของสภาเราก็อยู่ที่พวกเราครับผม
มันทำให้ข้อมูลบางอย่างอาจจะอยู่ข้างเดียว
ครับท่านท่านประเสริฐพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ
ภาพอะไรก็ตามที่เห็นว่าเกี่ยวบุคคลภายนอกนี่ขอร้อง
ท่านอภิปรายได้แต่อย่าไประบุชื่อบุคคล อภิปรายลำดับ
นะครับอนุญาตครับโดยโดยความเคารพ
แล้วก็ผมก็นับถือคุณประเสริฐในการทำงานครับผม

ขอบคุณมากครับท่านประธานแต่ภาพที่ผมยกขึ้นมาเนี่ย
เป็นภาพที่เผยแพร่ต่อสาธารณะ

ผมเห็นแล้วครับแต่มันมีภาพบุคคลภายนอก

ผมจะไม่เอาภาพดังกล่าว
ขึ้นฉายนะครับแต่ผมขออนุญาตได้กล่าวว่า
บริษัทชีโนแวคไบโอเทค
เจ้าของบริษัทเป็นหลานชายเป็นเหลนของ เจ้าสัวใหญ่เมืองไทย นะครับ
หลังจากนั้นเครือเจริญโภคภัณฑ์
ผมไม่ขึ้นภาพนะครับเจ้าหน้าที่ไม่ต้องขึ้นภาพก็ได้ครับ
แต่เพื่อความเข้าใจผมต้องเอ่ยไม่งั้นพี่น้องประชาชนจะสับสน
จำเป็นที่จะต้องมาบอกกับพี่น้องประชาชน ในเรื่อง บางประการนะครับ

แต่เป็นการซื้อตามปกติ

จริงสิ่งที่ท่านกำลังอภิปราย

ดูเสมือนว่าท่านกำลังจะไปเป็นคู่ขัดแย้งกับบุคคลภายนอก
ไปบอกว่าสิ่งที่บุคคลภายนอก ได้มีการชี้แจงนั้นไม่เป็นความจริง
ผมว่าท่านจะเลยเถิดไปมากแล้วครับท่านครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าท่านประธานได้กรุณา
และผมจริงท่านผู้อภิปรายท่านก็อยู่ในกรอบอยู่พอสมควร

ซึ่งผมคิดว่ามันทำให้สภาเรานี่แหละเสียหาย
สิ่งที่จะขออนุญาตกลับเรียนต่อท่านประธานด้วยความเคารพต่อนะฮะ

แต่ท่านกำลังจะด้อยฆ่ามันไปอีกแล้ว
หลังจากที่ความจริงบอกว่าฉีดแล้วดีฉีดแล้วดี
ผมเกรงว่าท่านจะไปไกลแล้วในที่สุด
เกิดอาการตกใจเกิดอาการหวาดกลัว

แล้วจริงๆก็คือในสภานี้คนที่ต่ำกว่าหกสิบ
ล็อตแรกได้ฉีดซีโนแวคกันทั้งนั้น

นะครับเพราะฉะนั้นขอความกรุณาเถอะครับ
โปรดอภิปรายให้เป็นไปตามข้อบังคับครับ

ก็คำเตือนท่านสุประชัยก็มีเหตุผลนะครับ
เสร็จครับต้องพยายามบุคคลภายนอกเนี่ย
เขาไม่มีโอกาสมาชี้แจง นี่คือปัญหาใหญ่นะครับ
แต่ว่าบางเรื่องที่มันโยงมาถึงผู้บริหาร
ผมก็คิดว่าบางเรื่องนะครับ
ที่บริหารเนี่ยสามารถอธิบายได้ว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริงนะท่านรูปชัยครับ
บางเรื่องที่ รัฐมนตรีสามารถอธิบายได้ว่าเรื่องที่อภิปรายมา
ถ้ามันเกี่ยวนะครับถ้าเป็นเรื่องไม่เกี่ยวนะครับ
ตัดออกไปแต่ว่าถ้ามันเกี่ยวข้องกับผู้บริหาร
กับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีหรือใครก็ตามเนี่ย
ก็ถือว่ายังอยู่ในวิสัยที่อนุญาตได้
แต่ว่าถ้าไม่เกี่ยวกับผู้บริหารเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงบุคคลไป
ครับ เชิญท่านพิเชษครับเชิญขอโทษครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนาย
เชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ผมประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่เก้า
ท่านประธานปล่อยให้ผู้ประท้วงอภิปราย
ผมคิดว่ารัฐมนตรีตอบได้ครับ

ถ้าไม่ให้พูดถึงบุคคลภายนอกเนี่ยแล้วเราจะเอาอะไรมาพูด
ผู้อภิปรายรับผิดชอบทุกคำพูดของตัวเอง
ถ้าเกิดจะมีการฟ้องร้องขึ้นมาผู้อภิปรายต้องรับผิดชอบทุกประเด็น
ดังนั้นเนี่ยนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถ้าไปแตะบุคคลอื่นไม่ได้เนี่ย
ก็ไม่สามารถทำให้การไม่ไว้วางใจครั้งนี้สมบูรณ์ขึ้นได้
ผมขอท่านประธานว่าทำไมเจ้าสัวคนนี้มันเป็นอะไร
มันเป็นคนดูแลประเทศไทยหรือไงถึงแตะไม่ได้ท่านประธานครับ

ครับก็วินิจฉัยว่าคำประท้วงท่านพิเชษฐ์
ไม่มีเหตุผลน้ำหนักพอที่จะไปเปลี่ยนแปลงคำเตือนนะครับ
ท่าน เสิร์ชอยู่ในกรอบนะครับอยู่ในกรอบครับผม
ท่านประธานครับ ผมเรียนท่านประธานว่า
แม้ผมจะมีการกล่าวอ้างถึงบุคคลที่สาม
แต่ผมไม่ได้กล่าวอ้างในเชิงเสียหายอย่างใด
ผมกล่าวอ้างในเชิงที่เป็นข้อเท็จจริง
อันนี้ก็เรียนว่าที่อนุญาตก็เพราะว่า
เป็นเรื่องการโยงความผูกพันความเป็นญาติ
ทุจริตซึ่งได้อนุญาตให้ท่านประเสริฐได้พูด
แต่เมื่อท่านสุประชัยได้ติ่งขึ้นมาถึงเรื่องนี้
ผมว่าท่านสุประชัยก็มีน้ำหนักในเรื่องที่ว่าต้องระวัง

ว่าเราวิจารณ์อันนี้มันไม่เรื่องใหญ่การโยวาธีอะไรนะครับ
มันจะมีการตำหนิติเตียนผู้บริหาร ซึ่งเราทำได้เต็มที่ครับ
ส่วนเรื่องบุคคลภายนอกเนี่ยบางเรื่องเนี่ยไม่แน่นอน
รวมทั้งการวิจารณ์คุณภาพของวัคซีนเนี่ยที่ผม ผมเตือน
เพราะว่าผมไม่ต้องการให้คำอภิปรายของเราเนี่ย
กระทบต่อความรู้สึกของ ประเทศอื่นเช่นเขามาบริจาคมาให้
ให้มาแล้วมาด่าเหรอ เนี่ยไม่ยอมให้ต้องการให้ความรู้สึกเกิดขึ้นอย่างนั้น

คุณภาพของสภาเราก็จะเป็นที่ยอมรับครับ

ท่านประธานครับ ผมเคารพท่านประธาน
และผมจะใช้ความระมัดระวังที่มากขึ้นนะครับ

ผมมีข้อสังเกตผมจะผ่านเรื่องบริษัท
ในทุนบริษัทอะไรไปเลยก็ได้ท่านประธาน

ประเสริฐนะครับผมผมไม่ได้ห้ามนะครับ
ที่จะบอกว่ามันมีกลุ่มผลประโยชน์
เช่นจะบอกว่ารัฐมนตรีนี่มีผลประโยชน์กับใครเนี่ย

แต่ว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ไปเอ่ยถึงเขาตัวบุคคลก็ดีนะฮะ

ผมจะชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่บริษัทดังกล่าว

ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเท่านั้นเองเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความเข้าใจ เพียงเท่านั้นครับ ผมมีข้อสังเกตเรื่องอื่น
ท่านประธานครับ ข้อสังเกตว่าพลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
กระทำการจัดซื้อวัคซีนชิโนแวคนี่โดยเร่งรัด รีบ
ถือว่าเป็นข้อพิรุษนะครับ
มีข้อสังเกต นะครับว่าระหว่างระยะเวลาในการเจรจา ยกร่างสัญญานี่
ใช้เวลาเพียง ยี่สิบเจ็ด วันเท่านั้นครับท่านประธาน

เริ่มตั้งแต่วันที่สี่มกราคมนี้นี่เริ่ม เริ่มจัดหานะครับ
ไล่ไปเรื่อยนะครับจนถึงวันที่หนึ่ง
กุมภาพันธ์มีการสั่งซื้อแล้วนะครับ
สไลด์อาจจะลากหนึ่งกุมภาพันธ์ที่มีการสั่งซื้อแล้วยี่สิบกว่าวันเองครับท่านประธาน
ก็แสดงให้เห็นว่า รวดเร็วผิดปกติครับ
ถามว่าเป็นเรื่องดีไหมเป็นเรื่องดีครับ
แต่ทำไมวัคซีนอื่นมันช้าเหลือเกินท่านประธาน
และหลังจากซื้อแล้วนี่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ไปรับวัคซีนที่สนามบิน
หลังจากที่ออยรับรองได้แค่สองวันครับท่านประธาน
เกิดประเด็นว่าทำไมเลือกปฏิบัติต่อวัคซีนชนิดหนึ่งอย่างหนึ่ง
วัคซีนบางชนิดเนี่ยที่เขาบอกมีประสิทธิภาพสูงกว่านี่ท่านทำให้ล่าช้า

ผมคิดว่าถ้าท่านคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก
ท่านต้องปฏิบัติต่อวัคซีนอื่น
เป็นวัคซีนทางเลือกให้กับพี่น้องคนไทยได้อย่างเท่าเทียมกัน
เหมือนที่ปฏิบัติต่อชีโนแวค

การซื้อชีโนแวคมีความไม่ชอบมาพากล
ขัดต่อมติคอรมอเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อย
ที่ว่าการจัดซื้อต้องมีความโปร่งใส ตรวจสอบได้
คนไทยได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงและเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
ท่านกลับรับเลยข้อสั่งการของท่านเอง
เดินหน้าจัดซื้อชิโนแวคเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง
ผมได้กราบเรียนท่านประธานเบื้องต้นว่า
เมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ซื้อชิโนแวค สิบจุดเก้า ล้านโดส ในราคา สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ
วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพัน
มติของสบค มีมติให้จัดซื้อชิโนแวคอีก สิบสอง ล้านโดส
รวมเป็นจัดซื้อประเทศไทยถ้าครบตามที่ท่านต้องการนะครับ

การจัดซื้อดังกล่าวนี่สูงกว่าเป้าหมายที่ท่านบอกว่าจะซื้อวัคซีน
ทางเลือกอื่นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชิโนแวค
แค่ สิบสามจุดสอง ล้านโดส
ท่านซื้อวันนี้ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านโดส
เกินจากแผนไป สิบแปด ล้านโดสท่านประธานครับ

ในระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ย
สิ้นสุดวันนี้เนี่ยสามสิบเอ็ดสิงหาคม
ท่านจะต้องจัดหาให้ได้ ยี่สิบหก ล้านโดส

เช็คตัวเลข ยี่สิบหก ล้านโดส
บวกไปจนถึงท่านจะหาอีกสามสิบห้าล้านโดส
ก่อนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ได้ หกสิบเอ็ด ล้านโดส
วันนี้ผิดพลาดหมดครับท่านประธาน

ส่วนวัคซีนที่คาดหวังจะได้จากโครงการโคแวคนั้น

ท่านสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรทุกท่าน

ที่พลเอกประยุทธ์ และนายอนุทิน
ได้ดำเนินการที่สอบไปในทางทุจริตในการจัดซื้อวัคซีนชิโนแวค
และเชื่อว่า เมื่อได้ฟังคำอภิปรายของผมแล้ว
ประชาชนจะช่วยกันโหวตนอกสภา
ไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ และนายอนุทิน
และหวังเอาไว้ว่าสสที่ได้รับฟังการอภิปรายของผมในครั้งนี้
จะต้องโหวตไม่ไว้วางใจ ทั้งสองท่านอีกแน่นอน
เช่นนั้นแล้ว ผมเรียนว่าท่านไม่สามารถตอบคำถามให้กับพี่น้องประชาชนได้
ท่านประธานครับ ผมมีหลักฐานอยู่สองชุด

ที่จะมาแสดงต่อที่ประชุม
หลักฐานชุดแรกนะครับผมขออนุญาตอันนี้ผมต้องเก็บเป็นความลับ
ได้เอกสารมาจากข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข
ทนต่อการกระทำของพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินไม่ได้
ได้มอบข้อมูลวัคซีน ชิโนแวค
ที่แสดงให้เห็นถึงแผนการนำเข้า แผนการส่งจริง
ราคาซื้อต่อโดส ราคาตามคณะรัฐมนตรีอนุมัติ
ปรากฏตามตารางวันเวลาและราคาสั่งซื้อ
การรับมอบวัคซีนชิโนแวคดังนี้ครับสไลด์ที่ห้าสิบหก
การซื้อวัคซีนชีโนแวคมีทั้งหมด สิบแปด ครั้ง
ท่านประธานครับ การซื้อครั้งที่หนึ่ง
เป็นการซื้อ สองล้านโดส ประเทศไทยได้รับเพียงหนึ่งล้าน
เก้าแสนเก้าหมื่นสองพันโดส ซื้อครั้งที่หนึ่งซื้อในราคา สิบเจ็ด
เหรียญ คอรมออนุมัติในราคา สิบเจ็ด เหรียญ
ถูกต้องครับ การซื้อครั้งที่สอง
คอรมอซื้อในราคา สิบเจ็ด เหรียญ นะครับ เป็นการซื้อ ตัวเลขที่สี่
ถึงตัวเลขที่สิบนะครับ แต่ท่านประธานครับ
คอรมอนี่อนุมัติที่สิบเจ็ดเหรียญ แต่บริษัท เขาขายให้เราแค่สิบห้าเหรียญครับ
ท่านประธาน นี่ส่วนต่าง จากล็อตนี้มีส่วนต่างสองเหรียญต่อโดส
การซื้อครั้งที่สาม เป็นการซื้อในหมายเลขสิบเอ็ดถึงหมายเลขสิบสี่
นะครับ คอรมอซื้อในราคา สิบเจ็ด เหรียญ
ดอลลาร์สหรัฐ ซื้อจริง สิบสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ
การจัดซื้อครั้งที่สี่ หมายเลขสิบห้าสิบหก
คอรมอก็ยังยืนซื้อสิบเจ็ดเหรียญ แต่บริษัทขายให้
เก้าจุดห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐท่านประธานครับ สุดท้าย
ซื้อที่ครั้งที่ห้า ลำดับที่สิบเจ็ด สิบแปด
คอรมอก็ยังซื้อสิบเจ็ดเหรียญ บริษัทขายให้แค่เก้าเหรียญครับ
ท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ
เอาราคาตามคอรมออนุมัติ คิดเป็นเงินสกุลดอลลาร์
ตัวกลม สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทย
หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท เอาราคาที่จัดซื้อจริงที่บริษัท
ชีโนแวคได้ขายให้ คิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ
สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทย แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด
ล้านบาท ส่วนต่างราคา สองพันเก้าสิบแปด ล้านบาท
ท่านประธานที่เคารพครับ เงินตรงนี้มันอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในกระเป๋าใคร นี่ยังไม่รวมกับที่จะซื้ออีก สิบสอง ล้านโดสนะครับ
ทำท่าว่าจะซื้ออีก ถ้าซื้ออีก สิบสอง ล้านโดสในราคาโดสละ สิบเจ็ด บาท
ท่านประธานลองคูณดูครับผลประโยชน์จะได้เท่าไหร่
ชุดที่สอง เป็นเอกสาร
เป็นบันทึกการประชุมของคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาการศึกษาแนวทาง
และข้อเสนอแนะ เพื่อการแก้ไขปัญหาของผู้บริโภค
ในกรรมธิการคุ้มครองผู้บริโภค การประชุมเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
ไม่กี่วันนี้ครับท่านประธาน เป็นการประชุมครั้งที่ แปดสิบเก้า
ผมต้องขอชื่นชมคณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับ ที่ได้ปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
แล้วก็ได้นำรายงานฉบับนี้ได้มาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับทราบ
นะครับ ข้อมูลของ คณะอนุกรรมาธิการ
ตรงกับข้อมูลที่ข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขได้มอบให้กับตัวผมมา
ผมเรียนท่านประธานว่า ในบันทึกการประชุม
ของคณะอนุกรรมธิการหน้าที่เจ็ดไปสไลด์ที่ห้าสิบเจ็ดครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยไปสไลด์ที่ห้าสิบเจ็ดครับ
ครับ ในบันทึกบอกว่าประเทศไทยมีการจัดซื้อชิโนแวค
แล้ว สิบแปดจุดห้า ล้านโดส จริงๆได้มา สิบเก้าจุดห้า นะครับ
เพราะว่าจีนบริจาคหนึ่งล้านโดส จากบริษัทชิโนแวคไลฟ์ชาย
โดยทำการซื้อขายในลักษณะครั้งต่อครั้ง เมื่อผลิตวัคซีนได้เท่าไหร่
ก็จะแจ้งให้องค์การเพศรัชกรรมทราบและจัดซื้อเป็นครั้งคราว
โดยไม่ได้ลงนามในสัญญาจ้าง ท่านประธานครับ
ซื้อของเป็นหมื่นล้านเนี่ย ไม่มีการลงนามในสัญญาจ้างหรือครับ
แล้วแจ้งให้องค์การเพศรัชกรรมทราบ
ทั้งนี้บริษัทชิโนแวคได้ลดราคาวัคซีนลงมาอย่างต่อเนื่อง
ในแต่ละครั้งที่มีการซื้อ โดยราคาเริ่มต้นครั้งที่หนึ่ง
อยู่ที่ราคาโดสละ สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ก็ตรงกับข้อมูลที่ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขให้กับผมมา
จนกระทั่งล่าสุดการจัดซื้อครั้งที่ห้า
อยู่ที่ราคาโดสละเก้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ตามรายละเอียดเมื่อสักครู่ที่กับผมได้ฉายภาพให้ท่านประธานดู
ท่านประธานครับ ข้อมูลของทั้งสอง แหล่งที่มานั้นตรงกัน
บริษัทชิโนแวคไม่ได้ขายวัคซีนในราคา สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐยืน
แต่มีการลดราคาตลอดเวลา ท่านประธานที่เคารพครับ
การจัดซื้อชิโนแวคทั้งหมดล็อตแรกๆอาจจะมีข้อแก้ตัวว่ามีความเร่งด่วน
แต่การจัดซื้อวัคซีนชิโนแวค ในตอนหลังนั้น
เป็นการจัดซื้อที่สถานการณ์ของประเทศนั้นเป็นสถานการณ์ที่มีการกลายพันธุ์ของเชื้อเดลต้า
และมีข้อพิสูจน์ว่าวัคซีนชิโนแวคนั้น
ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อกลายพันธุ์ได้ดีพอสมควร
กระทรวงสาธารณสุขอนุมัติซื้อชิโนแวค สิบจุดเก้า ล้านโดส
ในวงเงิน หกพันหกสิบสี่ ล้านบาท
ทั้งที่มติคณะกรรมการกันกองการใช้เงินกู้
เขาให้ซื้อวัคซีนอื่นควบคู่ไปด้วย
ไม่ต้องให้ซื้อวัคซีนชิโนแวคยี่ห้อเดียว

การจัดซื้อชิโนแวคในล็อต สิบจุดเก้า ล้านโดส
ตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคม
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมสิงหาคม
มีการจัดซื้อสามครั้ง
บริษัทคิดราคาค่าวัคซีนอยู่ในราคาที่ต่างกัน

ครั้งที่สองคิดที่ เก้าจุดห้า เหรียญ
ครั้งที่สามคิดเก้าเหรียญ
เอาราคาส่วนต่างที่คอรมออนุมัติ
กับราคาที่ องค์การเพศรัชกรรมซื้อจริงจากบริษัท
เอาผลต่างมาลบกันนี่ต่างกัน สี่สิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ
คิดเป็นเงินไทย หนึ่งพันหกร้อยสาม ล้านบาท

คอรมอไม่อนุมัติเงินงบประมาณ
ตามความเป็นจริงที่บริษัทเขาซื้อให้เขาขายให้

ทำไมท่านไม่อนุมัติในวงเงินแค่เก้าบาท
เหรียญดอลลาร์สหรัฐขออภัยครับท่านประธาน

พลเอกประยุทธ์ต้องเป็นคนตอบว่ามีส่วนต่างจริงหรือไม่
เหตุใดท่านไม่ปกป้องการทุจริต
โดยอนุมัติงบประมาณการจัดซื้อตามที่จัดซื้อจัดจ้างจริงในแต่ละครั้ง
และต้องเอาเอกสารมาแสดงต่อที่ประชุมด้วย

ถ้าวันนี้ชี้แจงไม่ได้
ผมว่าท่านตั้งใจโกงนะครับท่านประธาน

ที่จะมีการซื้อต่อไปอีกสิบสองล้านโดส
โดสละ สิบเจ็ด เหรียญสหรัฐทั้งท่านที่วัคซีน
ที่บริษัทขายให้จริง เก้า เหรียญดอลลาร์ ต่อโดสนะครับ
จะมีผลต่าง แปด เหรียญ ต่อโดสนะครับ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

คิดเป็นเงินไทย สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบสองบาทจุดเจ็ดสิบสอง สตางค์ท่านประธานครับ
นี่คือการหากินบนความตายของพี่น้องประชาชน
ผมถือว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเป็นการโกงแบบไร้ยางอาย
ปกปิดข้อมูลไม่เปิดเผยให้กับพี่น้องประชาชน
ได้รับทราบปิดหูปิดตาพี่น้องประชาชน

คอรมออนุมัติเมื่อวันที่หกกรกฎาคม
ยังอนุมัติที่ราคา สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ

เอกสารของคณะกรรมาธิการหน้าสี่ข้อสาม
บริษัทผู้ผลิตไม่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย

บริษัทเอกชนนี่มอบหมายให้รัฐนี่ผมว่าทำไม่ได้นะครับ

ขึ้นทะเบียนยาและสำนักออย.
ซึ่งกรมควบคุมโรคได้ซื้อไปแล้ว สิบแปดจุดห้า ล้านโดส
ในราคาโดสละ สิบเจ็ด เหรียญ
ผู้แทนจากกรมควบคุมโรคเป็นคนให้การต่อคณะกรรมาธิการเอง
บอกว่า ซื้อวัคซีน สิบแปดจุดห้า ล้านโดส
ในราคาโดสละสิบเจ็ดเหรียญ
โดยจ่ายเงินค่าวัคซีนผ่านองค์การเพศรัชกรรม
และกำลังจะมีการซื้ออีก สิบสอง ล้านโดสตามที่กับผมได้กราบเรียน
เพื่อใช้เป็นวัคซีนในการฉีดไข้ระหว่างชิโนแวคเข็มที่หนึ่ง
กับแอสต้าเซเนกาเข็มที่สอง
เนื่องจากกรมควบคุมโรคได้รับข้อมูลมาว่า
ถ้าฉีดสองยี่ห้อนี้ไขว้กันแล้ว
จะทำให้ภูมิคุ้มกันนี่สูงขึ้นสามเท่า

ต่างจากเดิมที่วัคซีนชิโนแวคฉีดสองเข็มแล้ว
ต้องใช้ถึงสิบสองสัปดาห์

กรมควบคุมโรคก็เลยสั่งชีโนแวคเพิ่มเติมกันใหญ่
สุดท้ายรายงานของคณะกรรมธิการในหน้าห้า ข้อสอง
อันนี้เป็นความห่วงใยของคณะทำงานของกรรมาธิการนะครับ
บอกว่าการฉีดฉีดวัคซีนยี่ห้อชิโนแวค
ตามแนวทางที่กรมควบคุมโรคได้ดำเนินการนั้น
เกิดอันตรายกับประชาชน

ผมไม่ได้ตั้งใจให้พี่น้องประชาชนเกิดความหวาดวิตกนะครับ
แต่นี่คือรายงานของคณะอนุกรรมธิการซึ่งมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน
ซึ่งในต่างประเทศยังไม่มีการฉีดวัคซีนไข้ในลักษณะนี้มาก่อน
กรณีดังกล่าวกรมควบคุมโรคมีข้อมูลการศึกษาวิจัย
ในประเทศหรือต่างประเทศที่มีผลรับรองชัดเจนว่า
การฉีดวัคซีนดังกล่าวไม่เป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชนหรือไม่นะครับ
ปกติผมเรียนว่าการฉีดวัคซีนไข้เนี่ย
ผมว่าเป็นเรื่องผิดปกตินะครับ
แล้วก็ผมคิดว่า วันนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่น่าเกิดขึ้น
สุดท้ายหน้าเจ็ดหน้าเจ็ดของเอกสารบันทึกการประชุม
บอกว่า ประเทศไทย มีการจัดซื้อชิโนแวคมาแล้ว สิบแปดจุดห้า ล้านโดส
ผมจะบอกแต่สาระสำคัญนะครับ
ไม่ได้มีการลงนามในสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง
เงินก็โอนจากองค์การไปให้บริษัทชิโนแวค

อยู่ที่ราคาโดสละ สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ

อยู่ที่ราคา โดสละเก้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐ

เอกสารที่ได้มาสองอันนี้
จากกระทรวงสาธารณสุขก็ดี
จาก คณะอนุกรรมธิการกรี

คิดออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรม
หลายครั้งหลายหนที่พลเอกประยุทธ์

และออกกฎระเบียบเพื่องดเว้นความผิดของตนเอง
จนเป็นฉายาว่ารัฐบาลนี้ทำอะไรก็ไม่ผิด
ได้รับฉายาว่าเป็นบีดาแห่งการยกเว้น
ขอให้เครดิตภาพของไอลอว์ภาพนี้นะครับ
ไอลอได้ทำภาพนี้ในสไลด์ที่หกสิบ
ว่านับตั้งแต่การยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อย
ก็ลบออกรัฐธรรมนูลยกเว้นความผิดตนเอง
จะทำอะไรปราบปรามผู้ชุมนุม

การปลุกวัดธรรมกายนี้ก็ยกเว้นความผิดตนเองนะครับ

ตัวหนังสืออาจจะไกลอาจจะมองไม่ชัดนะครับ

ผมจะขอเลยไปที่วัคซีนแอสต้า
เซเนกาเล็กน้อยนะครับ
การจัดซื้อวัคซีนหลักแอสตราเซเนกา
เป็นการกระทำในลักษณะผูกขาดตัดตอน

ไม่ระมัดระวังไม่รอบครอบ
การทำสัญญาทำให้รัฐมีความเสียเปรียบ
หากเปรียบเทียบกับวัคซีนอีกหลายชนิด

หลีกเลี่ยงกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง

เริ่มจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
บนหลักการที่จะต่อยอด

ให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่
สามารถมีศักยภาพในเรื่องของการ
ผลิตวัคซีนที่เป็นประโยชน์ต่อ

ที่เป็นโรงงานผลิตวัคซีนที่ทันสมัย
เป็นโรงงานที่องค์การเพศรัชกรรม
เมอร์ซีเออร์ชีววัตถุ
ร่วมกันผลิตวัคซีนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ทำไม ทำไมท่านไม่มอบให้
โรงงานแห่งนี้ซึ่งรัฐเป็นเจ้าของเนี่ย
ได้มีส่วนในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง

ถึงการกระทำที่ไม่บังควร
ที่มีการก้าวล่วงต่อสถาบัน

ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง
คนไทยทุกคนมีความเคารพรัก
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์

เกี่ยวข้องกับการจัดหาวัคซีนแอสต้า
ท่านประธานครับผมขอเปิดคลิปนิดเดียว
ขอเชิญเจ้าหน้าที่เปิดสไลด์ที่หกสิบสามครับ
อย่างไรก็ตามเราต้องมีการเตรียมการภายในของเรา

คือแหล่งที่จะเมื่อรับวัคซีนมาแล้ว

ซึ่งอันนี้ก็ได้รับพระมหาวุฒิคุณ
ซึ่ง เป็นบริษัทในพระนามาภิไธยนะครับในพระนามาภิไธย
ให้อยู่ในขั้นตอนเมื่อรับเข้ามาแล้วนะ
ต้องมีการแจกจ่ายมีการบรรจุมีต่างเหล่านี้ต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้

ที่เป็นข้อผิดพลาดในการบริหาร
ข้อแรก ท่านไม่บริหารความเสี่ยงเลยครับ
ที่เขาบอกว่าแทงม้าตัวเดียวนั้นใช่แล้ว
มีหลายงานมีหลายหน่วยงานทักท้วง
เมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา

รัฐบาลไทยควรจะมีการสั่งซื้อวัคซีนในในหลายทางเลือกให้กับประชาชน

สี่ครับ จริงๆแล้วเนี่ย

รัฐบาลไทยก็ควรจะมีการ สั่งซื้อวัคซีน ในหลายทางเลือกให้กับประชาชนนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
สุขภาพแล้วก็ชีวิตของประชาชนนะคะอืม
แต่อันนี้ก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงในเรื่อง รัฐบาลนะคะเข้าใจ
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้ มากำหนดว่ามันจะต้องแทงม้าตัวนี้ อืม
ไม่ต้องนับว่าผู้ใดเป็นเจ้าของนะคะ เป็นบริษัทเอกชนหนึ่ง อืม
ซึ่งขณะนี้เนี่ยสามารถเอ่อเป็นผู้รองรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี ได้อย่างถูกต้องนะ ครับ
ท่านประธานครับ ข้อสังเกตข้อที่สองในเรื่องสัญญาการจองวัคซีน
การดำเนินการจัดซื้อเป็นการจัดซื้อล่วงหน้า
ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าร้อยละหกสิบของมูลค่าวัคซีนทั้งหมด
ส่วนการทำสัญญาซื้อกรมควบคุมโรคเป็นหน่วยงานทำสัญญา
ภายใต้เงื่อนไข การมีโอกาสที่จะได้รับวัคซีนหรือไม่ได้รับวัคซีนดังกล่าว
ขึ้นอยู่กับผลของการวิจัยพัฒนาหรือเหตุอื่นๆนะครับ
ข้อตกลงดังกล่าวผมเรียนว่า เป็นการข้อตกลงที่มีความเสียเปรียบอย่างยิ่งนะครับ
ถ้าบริษัทแอสต้าเซเนก้าพัฒนาวัคซีนไม่ได้
ประเทศไทยต้องเสียเงินค่าจอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นประมาณ สองพัน ล้านบาทท่านประธานครับ
ข้อสัญญาดังกล่าวไม่มีสภาพบังคับกฎหมาย
ต่อทั้งบริษัทแอสต้าอังกฤษ ต่อทั้งบริษัทแอสต้าในประเทศไทย
ไม่มีข้อตกลงว่าเขาจะส่งวัคซีนได้ตามกำหนด
เกิดความล่าช้า ไม่สามารถเอาผิดกับบริษัทผู้ผลิตได้
ในสัญญา ผู้ผลิตวัคซีนไม่สามารถระบุจำนวนวัคซีนและเวลาที่แน่นอน
ในการส่งมอบวัคซีนเนื่องจากเป็นการจองล่วงหน้า
อีกทั้งยังอยู่ในระหว่างการวิจัยอาจเกิดความล่าช้าไม่เป็นไปตามแผน

ล้านโดส ถูกฉีดให้คนไทย
อีกสองล้านโดสนี่ต้องไปฉีดให้คนต่างประเทศ
ผมถามว่าข้อตกลงอย่างนี้เนี่ยทำได้ยังไงนะครับ
ทำไมไม่ฉีดให้คนไทยก่อน

วัคซีนประเทศไทยก็มีความขาดแคลน
ซื้อขายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เป็นที่เข้าใจว่าเป็นสัญญาต่างตอบแทน
ผู้ซื้อมีหน้าที่ชำระราคา
ผู้ขายมีหน้าที่ส่งมอบสินค้า

ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย

มีความรอบครอบในการทำสัญญา
ผลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล

มีโอกาสที่จะได้รับวัคซีนหรือไม่รับวัคซีนดังกล่าว
ขึ้นอยู่กับผลการวิจัยและการพัฒนา

ทำให้ประเทศไทยไม่สามารถบริหารวัคซีนได้เลย
วันเวลาที่ได้รับการฉีดวัคซีนก็มีความไม่แน่นอน
สัญญาตกอยู่ในเงื่อนไขของความไม่แน่นอน

การบริหารความเสี่ยงอย่างนี้
ผมว่าเป็นสัญญาที่มีความเสียเปรียบ
สัญญาอย่างนี้ทำไปได้ยังไงครับ
ทำไมคนไทยถึงไม่ได้ฉีดวัคซีนสักที
ทั้งทั้งที่มีโรงงานผลิตวัคซีนภายในประเทศ
เป็นความร่วมมือของบริษัท ไทยกับบริษัทในประเทศอังกฤษที่มีความมาตรฐาน

เอกสารในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
บริษัทเขียนถึงนายอนุทิน
ระบุว่าการกำหนดการผลิตวัคซีนอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย
จะทำให้กระทรวงสาธารณสุขได้รับวัคซีนประมาณ ห้าถึงหก ล้านโดสต่อเดือน
ขึ้นอยู่กับผลผลิตของสารที่ใช้ในการผลิต
ท้ายจดหมายยังระบุว่ากระทรวงสาธารณสุขนี่ต้องการเพียงสามล้านโดสเท่านั้น
นายอนุทินได้ทำตอบกลับเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายน
ถึงแอสต้าซีเนก้าใจความว่า
ก็หวังไว้ว่าจะได้วัคซีนนี้มากกว่าหนึ่งในสามของการจัดส่งจากแอสตรา
หรืออย่างน้อย สิบ ล้านโดสต่อเดือน
สำหรับใช้ในการการผลิตนะครับ
โดยได้มอบหมายให้อธิบดีกรมควบคุมโรคและผู้อำนวยการวัคซีนแห่งชาติ
เป็นผู้จัดการโครงการและเป็นคู่สัญญา

ข้อตกลงร่วมกันที่จะเพิ่มการจัดสรรวัคซีน

ดูหนังสือโต้ตอบแล้วผมสับสนจริงๆครับว่า
กระทรวงสาธารณสุขนี่สั่งวัคซีนไม่พอ
การขาดวัคซีนนี่เกิดจากใครกันแน่
วันนี้เพราะเหตุนี้แหละครับท่านประธาน
ประชาชนเขาถึงไม่เชื่อใจรัฐบาล
นี่คือการบริหารสัญญาที่มีความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง

ทั้งหลายทั้งปวงที่กับผมได้อภิปรายในที่ประชุมแห่งนี้
ผมขอกล่าวหาพลเอกประยุทธ์ นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ผมขอกล่าวหานายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขดังนี้
พลเอกประยุทธ์และนายอนุทิน
จงใจปฏิบัติ ละเว้นการปฏิบัติผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ
ไม่สามารถดำเนินการตามเป้าหมายและแผนงานการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
ไม่ซื่อสัตว์สุจริตเสียสละเปิดเผย
ขาดความรอบครอบและขาดความระมัดระวัง
นับตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน
ที่พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินประกาศจะฉีด วัคซีนปูพรมทั่วประเทศ
ผิดพลาดล้มเหลวไม่เป็นไปตามมติคอรมอเมื่อวันที่สองมีนาคม
เพื่อให้คนไทยได้เข้าถึงวัคซีนอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ
ข้อเท็จจริงปรากฏว่า มิได้เป็นไปตามเป้าหมาย
ตามที่กำหนดไว้ซึ่งก็ตรงกับญัตติ ของพฤติกรรมที่ว่ากลืนน้ำลายตัวเอง
ข้อสอง พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินร่วมกันจัดหาและจัดซื้อวัคซีนชิโนแวค
ส่อไปในทางทุจริต ไม่โปร่งใส เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง
แสวงหาผลประโยชน์บนความตายของพี่น้องประชาชน
ทั้งยังกีดกันวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า
เพื่อไม่ให้คนไทยได้รับการฉีดวัคซีนดังกล่าว
มีพฤติกรรมค้าความตายหาผลประโยชน์บนความทุกข์
โดยให้นโยบายวัคซีนเป็นสินค้าสาธารณะ
เอื้อประโยชน์ให้เอกชนรายเดียว ไม่ระมัดระวังในการทำสัญญา
การทำสัญญาเสียเปรียบทำให้ประเทศขาดแคลนวัคซีน
ทั้งทั้งที่รู้ว่ามีการระบาดของวัคซีน
มีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาที่กลายพันธุ์แล้ว

ข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชน ที่ให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
เพราะเห็นว่าท่านไม่สามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตได้

เกรงว่าจะนำพาประเทศไปเสียหายมากกว่านี้
ข้อเรียกร้องของภาคเอกชนที่ไม่ทน
ขอให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้เอกชนได้จัดซื้อวัคซีนโดยตรง
เพราะไม่สามารถคอยความหวังจากรัฐบาลได้
แม้กระทั่งจดหมายจากเพื่อนนิเทศจุฬารุ่น สี่สิบ ที่ส่งถึงลูกสาวท่าน
ที่เขียนบอกว่าให้คุณพ่อลาออกนั้น
เป็นสัญญาณที่ประชาชนบอก

การบริหารราชการแผ่นดินเกิดความล้มเหลว
ทั้งภาวะปกติภาวะวิกฤต
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่บ้านเมืองประสบ
ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ สิบเก้า เดือนเศษ
การรวมศูนย์อำนาจ รวบอำนาจ
ท่านดำรงตำแหน่งมากมาย หลายอย่าง
วบอำนาจตามกฎหมายอีกสี่สิบฉบับ
แต่ด้วยสติปัญญาอันน้อยนิดของท่าน
และด้วยความที่ทีมงานของท่านขาดความรู้ความสามารถ

ท่านนำพาประเทศไทยมาถึงจุดหมายนี้ได้อย่างไร
พวกกับผมในฐานะที่เป็นพักร่วมฝ่ายค้าน
ได้ร่วมกันยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้
เพื่อชี้ให้เห็นถึงเหตุผลว่าทำไม

ควรแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เพราะประชาชนเขาไม่ศรัทธาท่านแล้ว

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ควรรับผิดชอบด้วยการลาออกเช่นเดียวกัน

คงไม่ต้องคอยให้ประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

ทำไมท่านไม่ฟังเสียงพี่น้องประชาชน

ผมว่าท่านอาจจะตัดสินใจง่ายขึ้น

กับผมไม่ไว้วางใจให้ท่านบริหารประเทศอีกต่อไป
และอยากเรียกร้องให้สมาชิก

วันนี้ประชาชนเขาไม่เอาพลเอกประยุทธ์แล้ว
พวกท่านยังจะเอาพลเอกประยุทธ์ต่ออีกหรือครับ